คุณผู้ชมค่ะปรับอารมณ์กันหน่อย
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวกัญญามานค่ะ
กับการจากไปอย่างสงบด้วยโรคชราของคุณดินดอกดินกัญญามาร
หรือว่าคุณธรรมรงกัญญามาเจ้าของประโยคยอดฮิตว่า

ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์
อายุ เก้าสิบสี่ ปีค่ะเมื่อช่วงเวลาประมาณตีสามที่ผ่านมานี่เองนะคะ
โดยจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพวันนี้ตอนสี่โมงเย็น

และจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมต่อในช่วงเย็นเป็นเวลาเจ็ดวัน
ก่อนที่บรรดายาดจะเก็บร่างอันไร้วิญญาณ
บำเพ็ญกุศลเป็นเวลา๑๐๐วันต่อไป
รายการบันเทิงไทยรัฐของเราต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวกัญญามารมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ